ดูอีกหนึ่งคดีค่ะกรณีที่เด็กชายอายุสิบสี่ปี
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนไปรุมข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปี
แล้วก็บอกว่ามีการใส่กุญแจมืออะไรเนี่ยนะคะ
คือบอกว่าจะเรียกเงิน สามพัน บาทด้วย
ล่าสุดคุณผู้ชมเรื่องนี้นี่คือรวบได้ยกแก๊งแล้วนะคะ
กรณีนี้ค่ะที่หัวหน้าชุดเฉพาะกิจฉลามขาวชลบุรีเนี่ย
ได้รับเรื่องร้องเรียนมาเป็นการขอความช่วยเหลือ
จากเด็กหญิงผู้เสียหายอายุ สิบสาม ปี
เพราะว่าเด็กหญิงวัยสิบสามปีตกเป็นเหยื่อ
โดนรุมโทรมหลังจากที่โดนเพื่อนชาย
ที่เป็นแฟนเก่าอายุสิบสี่ปีมาพร้อมกับพวกอีกสามคนนะคะ

แล้วก็ขู่จะเรียกเงินจากเหยื่อในสามพันบาท
ถ้าเกิดไม่ให้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้
เผยแพร่ลงโลกโซเชียลมีเดีย
เด็กหญิงวัยสิบสี่ก็เลยไม่มีทางออก

ซึ่งพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นคนบกพร่องทางการพูดและการได้ยิน
ก็พยายามที่จะสื่อสารผ่านทางล่าม

คือพ่อก็บอกว่าลูกรู้สึกเสียใจ
ที่ลูกโดนกระทำย่ำยีแบบนี้
แล้วหลังจากนี้พ่อก็จะดูแลลูกให้ดียิ่งขึ้น
ทีนี้ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจเนี่ยนำตัวนายณัฐพัฒน์นีวงศ์ อายุ ยี่สิบเก้า ปี
นายเลิศเป็นชาวกัมพูชาอายุ ยี่สิบห้า ปี
เอาตัวทั้งสองมาสอบปากคำ
เพราะเจ้าหน้าที่ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้
ทีนี้พอสอบปากคำผู้ต้องหาเนี่ยนะคะก็รับสารภาพ
บอกว่าร่วมกันก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามจริง
แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ
ตอนที่ล่วงละเมิดเด็กหญิงคือแค่ถ่ายรูปเก็บไว้เฉย

แต่ว่าแน่นอนค่ะเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหา
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบีดามารดาเพื่อการอนาจารย์
ข้อหาพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
ไม่ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
แล้วก็ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ส่วนข้อหาอื่นนี่คือต้องรอสอบปากคำอีกนะ
ใช่ครับคดีนี้มันต้องแยกเป็นสองส่วนคุณ
เพราะว่าผู้กระทำผิดซึ่งมีสี่คนเป็นเยาวชนสองคน
คือเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีกับ สิบหก ปี
เป็นเยาวชนก็ต้องแยกความผิดกัน
กับชายไทยกับชาวกัมพูชาอายุ ยี่สิบเก้า กับ ยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะ
ก็ต้องแยกความผิดในฐานของผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ
เมื่อวานี้ตำรวจพาตัวของผู้กระทำผิด
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่สองคนไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
จุดแรกที่ตำรวจควบคุมตัวทั้งสองคนไปทำแผน
ก็คือจุดที่เด็กชายอายุสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นอดีตแฟนของเด็กหญิงสิบสามเนี่ยนะครับ

ไปที่จุดที่ไปข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ก่อนที่ เด็กหญิงวัยสิบสามปี
คือไปถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกเยาวชนอายุสิบหกปีข่มขืนก่อนใช่ไหม
แล้วก็เรียกผู้ใหญ่สองคนนี้มาข่มขืนตาม
โดยมาทำแผนกันที่จุดนี้กันก่อนนะครับ
จุดที่สองนะฮะเป็นบ้านพักหลังหนึ่งใกล้กับเขาสามมุก
โดยผู้ต้องหาทั้งสองคนผลัดกันลงมือข่มขืน
โดยนายนัทพัฒน์เริ่มลงมือเป็นคนแรก
จากนั้นเด็กหญิงผู้เสียหายสลบไปคุณ
ก่อนจะรู้สึกตัวตื่นมาอาบน้ำเพื่อจะหนีกลับบ้าน
แต่จากนั้นนะครับนายเลิศชาวกัมพูชาเข้ามา
แล้วก็บังคับโดยใช้กุญแจมือเนี่ย
ใส่มือทั้งสองข้างของเด็กหญิงไว้
แล้วข่มขืนจนสำเร็จความไคร่

โดยบังคับข่มขู่ไม่ให้นำเรื่องนี้ไปบอกใครด้วยนะครับ
แต่เรื่องของกุญแจมือเนี่ย
ตอนหลังผู้ต้องหาก็รับสาภาพมาอีกแบบหนึ่ง
บอกว่าใส่กุญแจมือกักขังหน่วงเหนียวเด็กหญิงจริง

เอากุญแจมือออกคือไม่ได้ใส่ไม่ได้ล็อกกุญแจมือไว้ ค่ะ
เรื่องนี้จะเป็นประเด็นทางกฎหมาย

ก็ต้องให้ตำรวจพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นักข่าวของเราบอกมาบอกว่าผู้ทางด้านทางด้านผู้ต้องหาเนี่ย
ดูมีท่าทางที่แบบหวาดกลัวค่ะ
คือกลัวว่าจะโดนชาวบ้านแถวนั้นมารุมประชาธรรมมารุมทำร้าย
เพราะว่ามีชาวบ้านมารอดูการทำแผนเยอะเลย
แล้วไม่ใช่แค่ดูเฉยคือชาวบ้านก็คับแค้นใจไง

ตะโกนด่าทอตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหาตลอดการทำแผนนะคะ
แต่ก็มีกำลังตำรวจหลายสิบคนคอยดูแลความเรียบร้อยอยู่นะคะ

จุดแรกคือจุดของเยาวชนบ้านของเยาวชนอายุ สิบหก ปี